คำแรกของค่ำคืนนี้เราไปดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อน
คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ชายวัย ยี่สิบห้า ปีครับขับรถพาภรรยากับลูกสาววัยห้าขวบไปทำธุระ
ระหว่างทางครับล้อหลังเกือบหลุดนะฮะแล้วก็มีการหลุดออกจากรถไปเลยครับ
ทำให้รถนั้นเสียหลักตกไปที่ร่องน้ำกลางถนนส่งผลให้รถนั้นเสียหาย
แต่ว่าโชคดีครับเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บและเสียชีวิต
ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นครับ
ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายเอเชียขาล่องใต้ในพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลนาบอนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะโตโยต้าหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ร่องกลางถนน
สภาพรถพังยับเยินยางล้อหลังด้านซ้ายหลุด
ส่วนคนขับกับภรรยาและลูกชายวัยห้าขวบคลานออกมาจากรถอย่างปลอดภัย
คนขับรถกระบะระบุว่ากำลังขับรถพาภรรยากับลูกชายไปทำธุระที่อำเภอทุ่งสง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุยางล้อหลังด้านซ้ายปลิ้นหลุดออกมาจากกระทะ
ก่อนที่รถจะเสียหลักพลิกคว่ำตีรังกาตกร่องน้ำกลางถนน
เพราะดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ที่จังหวัดกาญจนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนต้นไม้บนถนนภายในหมู่บ้านหนองบัว
ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองกาญจนบุรี ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งสีดำชนกับต้นไม้ข้างทางจนพังยับเยิน
ภายในรถพบศพสิบเอกธนวัฒน์โนนพลกรังอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ทหารสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่ หนึ่งศูนย์เก้า ค่ายสุรศรีคนขับติดภายใน
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางนำศพออกมาด้านนอก
นางขวัญจิตเหลืองดอกไม้อายุ ห้าสิบห้า ปีเจ้าของร้านอาหารตามสั่งใกล้กับจุดเกิดเหตุระบุว่า

พอวิ่งออกมาดูก็พบรถเก๋งชนอาจติดกับต้นไม้ด้วยความตกใจจึงรีบวิ่งไปตามเพื่อนบ้าน

สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเพิ่งออกเวรและกำลังจะขับรถกลับบ้าน

คาดว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
พุ่งชนต้นไม้จนเสียชีวิต
ที่จังหวัดนครปฐมเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนสะพานต่างระดับจินดาถนนเพชรเกษม
ตำบลประทนอำเภอเมืองนครปฐมทำให้คนขับขี่ตกลงมาด้านล่างเสียชีวิต
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางสะพาน

ด้านล่างพบศพนายพัชระอ่วมอินอายุ สามสิบเจ็ด ปี
อยู่ท้ายรถบรรทุกสภาพศพขาซ้ายและมือซ้ายขาด
เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว
ก่อนจะเสียหลักหลุดโค้งชนขอบสะพานอย่างจัง
คนขับขี่กระเด็นตกลงมาด้านล่างกระแทกกับรถบรรทุกอย่างแรงและ